คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งคดีดังที่สังคมให้ความสนใจ
คือเหตุการณ์ที่มีผู้ต้องหาไปล่อลวงเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี
จากโรงเรียนนะครับแล้วก็นำไปกระทำชำราว
ฆ่าจนเสียชีวิตแล้วก็นำร่างไปทิ้งไว้ในป่าที่มรยอง
ผู้เป็นพ่อเองก็บอกว่ายังคงทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่คิดนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกสาว
แล้วก็หวังนะครับว่าเลี้ยงมาเนี่ยต้องการจะให้ลูกนั้น
เขาเพิ่งได้ยำแก่เท่านะฮะแล้วตอนนี้เองก็ยังคงทำใจไม่ได้นะครับ
เราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากบรรยายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
นิสัยนี่จะเป็นนิสัยล่าเริง
เป็นคนล่าเริงเป็นนิสัยล่าเริงชอบชอบเล่นชอบมีเพื่อนมีฝูง
หลังจากเลิกเลิกโรงเรียนมาก็เลิกเรียนมาก็
จากกระเป๋ามาไว้ที่บ้านแล้วก็
ขี่รถจักรยานไปหาเล่นกับเพื่อนกับอะไรเขาของเขาอย่างนี้ล่ะ

ที่เล่าถึงกิจวัตรประจำวันของลูกสาวครั้งยังมีชีวิตอยู่
ก่อนถูกเพื่อนร่วมงานทำร้ายจนเสียชีวิต
รถจักรยานของเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
ที่จอดอยู่หน้าบ้านในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
เป็นคันโปรดที่หลังเลิกเรียนจะใช้รถคันนี้
ปั่นไปเล่นกับเพื่อนในระแวกบ้าน
แต่วันนี้ไม่มีใครได้ยินเสียงเด็กน้อย
แฝงไปด้วยความไร้เดียงสา
และเป็นที่รักของคนในครอบครัวและเพื่อนบ้านอีก
แม้วันนี้ครอบครัวจะสูญเสียลูกสาวสุดที่รักไป
แต่ก็ยังเก็บสิ่งของเครื่องใช้
รวมทั้งที่นอนของน้องไว้ตรงจุดเดิม
ผู้เป็นพ่อบอกว่าลูกสาวเป็นความหวังของครอบครัว
หวังพึ่งพายามแก่เท่า
โดยบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นศิลปินเพราะชอบวาดภาพ
และเคยสัญญาไว้ว่าจะเลี้ยงดูพ่อแม่
คนนี้การไหว้การเขียนนี่ชอบ
เวลาไปซื้อพาไปซื้อหนังสือ

เขาต้องมีหนังสือวาดอะ

ถึงพ่อไม่อนุญาตเขาก็ต้องเอา

ตรงบริเวณบ้านตรงประตูนี่ฝีมือน้องหมดเลย

ชอบวาดว่านายหลวงชอบวาดนายหลวง

เช่นเดียวกับเพื่อนบ้านที่บอกว่าผู้เสียชีวิตเป็นเด็กร่าเริง
และมักไปเล่นกับลูกชายทุกวัน
เป็นเด็กที่ล่าเริงเล่นกับคนได้
ก็ส่วนมากจะเล่นอยู่กับลูกชายเล่นกับหลาน

แล้วคือวันนั้นคือไปรับก็จะไม่เห็นน้องพิมนะคะ
เพราะว่าปกติน้องพิมจะบอกลูกชายว่าแม่มารับแล้ว

นิสัยเขาน่ารักเข้าได้ผู้ใหญ่เข้าได้อ่อนน้อม

พ่อเด็กบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานจริง
ที่ผ่านมาไม่ได้มีพฤติกรรมที่ส่อแววจะก่อเหตุได้
หากเป็นไปได้ก็อยากพบหน้า
จะถามว่าทำไมถึงทำกับลูกสาวได้

คบกันโดยที่ไม่ได้ว่าไปสั่งสรรค์นะ
ไม่ใช่ว่าคบสังสรรค์ไปคบกันที่จะไปทางออกไปทำงาน

ทำงานอยู่อยู่ด้วยกันอย่างนี้
แกก็ถามว่าพิมพ์เรียนหนังสือ

แล้วก็ถามนี่ผมได้ยินกับหูผมเลย

ก็เท่านั้นแหละก็ไม่ไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้พูดหยอกอย่างนู้นอย่างนี้ไม่มี
ก็ทำก็อยากเจอ
เพราะอยากคุย
ทำไมจึงทำทำกันนี่ได้ถึงขนาดนี้
อยากให้เขามาขอขมาศพน้อง

ส่วนสภาพจิตใจของครอบครัวขณะนี้
แม้จะดีขึ้นกว่าช่วงที่ทราบข่าว
ผมก็เสียใจมาก
ในจุดนี้ผมก็คิดว่า
จะฝากผีฝากไข้กับลูกคนนี้

ว่ามันมันรักพ่อมาก พ่อเป็นอะไรก็ปวดที่ไหน
เก็บที่ไหน ถึงไม่หวังอย่างหนึ่งก็หวังอย่างหนึ่ง
ใช่ไหมเพราะผมก็แก่ตัวแล้ว บางทีเออเจ็บไข้ได้ป่วย

วัชรีดวงใส ข่าวเทระทีวี รายงาน